ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ที่สำคัญคือไม่ได้จัดเฉลิมฉลองธรรมดา
เขาขานรับนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วย

เขาเตรียมโทรศัพท์มือถือ สิบสอง ล้านเครื่องให้กับประชาชน

จะขานรับนโยบายนี้อย่างไรกันค่ะ

ครับกิจกรรมพิเศษที่เราเห็นกันที่นี่เนี่ย

อย่างแรกก็คือช่วงก่อนวันนี้เนี่ย
เปิดให้ประชาชนเข้ามาสนุกสนาน

เล่นแล้วก็สามารถโพสต์ขึ้นอินเทอร์เน็ตได้

อย่างที่สองสำคัญก็คืองานที่อยู่
ซึ่งเป็นงานที่จัดต่อเนื่องกันมาทุกปีครับ
ปีที่แล้วมีคนมาร่วมกว่า สามแสนคน
และปีนี้ก็ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วอีกนะครับ
เป็นงานที่นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ครับ
ผมคิดว่าปีนี้ก็ได้รับการตอบรับมากกว่าปีที่แล้วนะครับ
ดูจากขนาดของงานเดี๋ยวเราคงได้เห็นกันนะครับ
ว่าขนาดของงานเวทีก็ใหญ่ขึ้นกว่าสามเท่านะครับ
ผมคิดว่าประชาชนมาร่วมก็คงมากกว่าปีที่แล้วครับ
ครั้งนี้แล้วเนี่ยเราเองก็เตรียมขานรับนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลสำหรับเมืองไทยนะครับ
โดยเตรียมโทรศัพท์เคลื่อนที่กว่า สิบสอง ล้านเครื่อง
ล้านคนฟรี ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมครับ